เราไปร่วมบุญกันหน่อยดีกว่านะคะ
เป็นเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธา
ครูบาบุญชุ่มที่จังหวัดเชียงราย
เอ่ยชื่อนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนคงจำได้
เพราะว่าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ที่เป็นที่เลื่อมสายศรัทธาของทั้งชาวไทยชาวเมียนมาชาวลาว
แล้วท่านเนี่ยก็ยังเคยไปช่วยทีมสิบสามหมูป่านะคะ
ไปช่วยเป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้กับประชาชนพี่น้องที่นั่นกันด้วย

เป็นงานจัดงานบุญอายุวัฒนมงคลของครูบาบุญชุ่มขึ้นครบห้าสิบห้าปี เนี่ย โอ้
งานนี้ก็มีสาธุชนแห่แหนกันไปจากทั่วสารทิศเลยนะคะ
ไปที่ดอยเวียงแก้วบ้านเวียงแก้วตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ประชาชนก็มาร่วมงานบุญอายุวัฒนมงคลของพระครูบาบุญชุ่มยานสังวโร
ครบห้าสิบห้าปีที่เป็นพระเกจิที่
ชาวพุทธทั้งชาวไทยชาวเมียนมาชาวลาวเลื่อมสายศรัทธา
คือวันนั้นเนี่ยสภาพอากาศอาจจะไม่ค่อยเป็นใจ

แต่ด้วยแรงกล้าแรงศรัทธาที่มีต่อครูบาบุญชุ่มเนี่ย

ก็ลุยฝนกันมาเป็นหมื่นคนอะ
มีทั้งชาวไทยใหญ่รัฐฉานก็มาเมียนมาร์ทางเมียนมาร์ก็มา
ชาวลาวก็มาข้ามเรือข้ามแม่น้ำโขงมาเลยนั่งเรือกันมานะคะ
บางรายอยู่ไกลก็หอบเสื้อหอบผ้าห่มเอาเต็นต์มากางนอน
ตั้งแต่คืนก่อนวันงานนะคะเพื่อที่จะมารอทำพิธีในช่วงเช้า
และที่ผู้คนจำนวนมากมาที่นี่นะคะเพราะมีความเชื่อถือศรัทธา
ว่าครูบาบุญชุ่มเนี่ยเป็นพระนักปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลย
ทั้งเรื่องศีลภาวนาเป็นพระที่รักสันโดษ
ออกทุดงออกปฏิบัติธรรมไปทั่วทุกพื้นที่
จนมีความเชื่อมีเรื่องเล่าต่างของคนในพื้นที่นี้นะคะ
เกี่ยวกับอภินิหารของท่านรวมถึงผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็
เล่าถึงเรื่องราวอภินิหารเหล่านี้ด้วยนะคะ
อย่างเช่นเรื่องที่ท่านไปขุนน้ำนั่งนอนนะคะ
ก็มีเสียงล่ำลือต่างนะคะว่าครูบาบุญชุ่มเนี่ย
มาทำให้ฝนหยุดตกคือช่วงนั้นใช่ไหม
สถานการณ์มันตึงเครียดมากแล้วมันก็ฝนตกตลอด

เขาเชื่อกันว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะอย่างรู้เห็นเรื่องอดิตชาติรู้ล่วงหน้าได้
แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับท่าน
ประชาชนที่เลื่อมสายศรัทธาก็เลยแห่แหนกันมาร่วมงานนี้กันอย่างมหาศาล
ด้วยความเคารพสัทธาในตัวพระครูบาบุญชุ่มนั่นเองนะคะ

ที่อยู่กรุงเทพมหานครเองหรือว่าที่อยู่จังหวัดอื่น
แล้วได้ฟังได้ยินเรื่องราวของท่านแบบนี้ไม่มีโอกาสได้ไป
ได้ดูผ่านหน้าจอก็อนุโมทนาสาธุร่วมบุญร่วมใจกันไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ